ที่จังหวัดบุรีรำนะครับเกิดเหตุเพลิงไหม้
อันนี้ต้องไปดูกันหน่อยเพราะว่ามันน่ากลัวมากเลยนะครับ
เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ร้านขายอาหารสัตว์ครับ
เรียกได้ว่าทั้งคนทั้งสัตว์ต้องหนีตายเลยทีเดียวครับ
เป็นภาพที่ไฟกำลังลุกโชนเลยนะที่บริเวณชั้นสองแล้วเนี่ย
ทั้งเจ้าหน้าที่ ทั้งผู้คนแถวนั้นต้องช่วยครับช่วยสุนัขครับ
เพราะว่าในร้านจำหน่ายอาหารสัตว์เนี่ยเขามีสุนัขที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ในนั้น

รีบช่วยกันออกมาเลยไปถามเจ้าของร้านนะครับ
คือคุณกุลนิสรเข้มทองเธอเล่าว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงดัง
อยู่บนชั้นสองของร้านก็จุดที่เกิดเพลิงไหม้นั่นแหละ

หลังจากได้ยินเธอรีบเลยครับรีบไปวิ่งสับคัทเอาท์ก่อน
จากนั้นวิ่งขึ้นไปดูโอ้โหมันไม่ทันแล้วอะ โอ้โหไม่
มันไฟไหม้แล้วควันมันโอ้โหเยอะมาก
ถ้าเกิดว่ายังดื้อดึงที่จะขึ้นไปดับไฟเอง

เพราะฉะนั้นเธอเลยรีบที่จะอุ้มลูกน้อยวัยห้าเดือนของเธอออกมาก่อน
รวมไปถึงเรียกพนักงานอีกสามคนออกมา
แล้วก็รีบบอกสามีเจ้าของร้านเลยบอกว่า

ได้ยินเสียงเปี้ยเปี้ยเปี้ยได้จากข้างบน แล้วก็เฮ้ย

คือนั่นในวินาทีแรกนะที่รู้ว่าไฟไหม้

นึกขึ้นได้ว่าเออมีสุนัขอยู่ในนั้นเพียบเลย

ตัวเล็กตัวใหญ่เต็มไปหมดเลยครับ
กี่ ตัวรู้ไหม รวมๆอะ สิบหกตัว สงสารเนาะ เท่าไหร่คะ โอ้โฮสิบหก ชีวิต เลยนะ โอ้ คุณดู สิแล้วช่วยออกมาได้หมดเลยอะ ช่วยออกมาได้หมดครับพูดแบบนี้ก่อนเพื่อให้คุณผู้ชมที่ ดูข่าวอยู่สบายใจ คนรักหมารักสุนัขรักแมวเนี่ยมีเยอะ ค่ะ เออ
โชคดีเคราะห์ดีช่วยทั้งคนช่วยทั้งสุนัขออกมาได้หมดนะครับ
รอดตายกันแบบบุดหวิดเลย
แต่ก็ต้องเล่าให้ฟังนะครับว่าด้วยความที่ว่าร้านนี้เป็นอาคารพาณิชย
ครึ่งปูนครึ่งไม้มีไม้อยู่
ก็คือเป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดีก็ทำให้เพลิงนั้นลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
โดยเฉพาะที่ชั้นสองอย่างที่ผมบอกไป
เจ้าหน้าที่ต้องฉีดน้ำนานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ถึงจะสกัดเพลิงเอาไว้ได้ซึ่งเจ้าหน้าที่คาดว่าเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้
น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
อันนี้ต้องเล่าสู่กันฟังเพราะว่านี่มันหน้าร้อนด้วย
ไม่ได้บอกว่าหน้าร้อนมันจะมีไฟฟ้ารัดวงจรเยอะนะ
หน้าไหนมันก็รัดทั้งนั้นแหละแต่เวลาหน้าร้อนเราอาจจะเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งเอาไว้
ใช่เราลืมไงบางจุดบางทีอย่างนี้เราก็ลืมไป
คือโหคุณเขาบอกว่าโจรป้นสิบครั้งไม่เท่าไฟไหม้ครั้งหนึ่ง
นี่ต้องบอกว่าโชคดีมากเลยนะที่ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยง
รวมไปถึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันไม่ได้ลุกลามบานปลายไปแต่มันก็เป็นไฟไหม้ที่ใหญ่มาก
แต่ไม่ว่าจะไฟไหม้เอ่ยหรือว่าขโมยเอ่ยเนี่ย
ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นทั้งนั้นแหละคุณผู้ชม